จับปืนเถื่อนกันหน่อยค่ะ ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง บุกจับแหล่งประกอบปืนเถื่อนส่งขายออนไลน์
ได้ของกลางมาเยอะพอสมควรค่ะ
แล้วพิสูจน์ทราบแล้วมันก็คืออาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนตามพระราชอาวุธปืนสองสี่เก้าศูนย์ แล้วเดี๋ยวมันจะเอา นี่นะ
ปืนบีบีกันที่ถูกดัดแปลงพร้อมกับชิ้นส่วนปืนจริงและกระสุนรวมเกือบ สี่ร้อย ชุด
ถูกพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รักษาราชการแทนผู้บังคับการ

ถนนสุขุมวิทย์ที่ตำบลท้ายบ้านใหม่

หลังจากสืบทราบมาว่าที่นี่เป็นแหล่งซุกซ่อน
แล้วก็ผลิตอาวุธเถื่อนขายทางเฟซบุ๊ก
ผู้ต้องหาก็คือนายปิยชัยเรืองศาสตร์
ขณะที่ผู้ต้องหาอีกคนนึงสามารถหลบหนีไปได้

จากเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์สาขาดอนเมือง
ว่าพบผู้ต้องหาจัดส่งปืนดัดแปลง

สอบสวนนายปียชัยก็รับสารภาพ
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยทำงานอยู่ที่บริษัทผลิตแก้วแห่งหนึ่ง

เพื่อนที่เคยทำงานอยู่ด้วยกันก็เลยชักชวนไปประกอบปืนเถื่อนขายตามเฟซบุ๊ก
โดยจำหน่ายในราคากระบอกละ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
เดือนเมษาเนี่ยครับ แล้วก็ เขาก็มา เป็นรายเดือนครับ แล้วเลยค่าจ้างเท่าไหร่
เขาให้เดือนละหมื่นสี่ จ้างเป็นรายเดือน ไม่ใช่จ้างเป็นชิ้นเหรอ แล้วไปเรียนรู้วิธีการประกอบ ฮะ ไม่ครับ เขามาสอนครับ เขามาสอนครับ
เราขายไปแล้วกี่กระบอกนะประมาณ น้องเราขายไปประมาณกี่กระบอกแล้ว ประมาณสี่อืมเราส่งเหรอ สี่พันครับไม่ใช่ผมไม่ใช่ขายครับ ครับผมเป็นคน
ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ปืนที่ตรวจพบนั้นสามารถใช้ทำร้ายชีวิตได้
สั่งซื้อก็มีลักษณะเป็นซุ้มและใช้งานเพียงครั้งเดียวก็ทิ้งไป

หลังจากนี้จะขยายผลเพิ่มเติมว่ามีใครอยู่ในกระบวนการบ้าง
พร้อมกับจะได้นำของกลางทั้งหมดไปแถลงผลจับกลุ่มที่บชนต่อไปค่ะ